ถ้าเกิดว่ามาติดไฟสัญญาณเตือนแล้วอีกนิดนึงจะเป็นไฟเขียวไฟแดง
อยากให้ติดอะติดทำไมถึงทำไมถึงยังติดไฟเขียวไฟแดงไม่ได้มันจะต้อง
มันจะมีปัญหาเรื่องอะไรงบประมาณหรืออะไรยังไง

คือถ้างบประมาณยังไม่ผ่านการอนุมัติแบบนี้
ประชาชนแถวนั้นขับผ่านไปผ่านมาหรือนอกพื้นที่
คือเราอ่านข่าวแยกดงบังบ่อยมากคุณผู้ชมฮะ
แล้วคนนอกพื้นที่ถ้าต้องผ่านไปเท่านั้นเขาไม่รู้อะ
ทำยังไงมันก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ง่าย
ต้องลุ้นกันอยู่ตลอดแบบนี้ก็ไม่ไหวไงคะ